แม่บ้านประจันบาน

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มาแล้วนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สอง

แต่เป็นการแซ่บแบบเบาพริกสองเม็ด
มาถึงช่วงนี้ค่ะเป็นเรื่องของลูกกาวนะคะความแซ่บเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะกาว
แน่นอนค่ะคุณแม่ค่ะนอกจากสกาวเนี่ยนะคะพูดเลยนะคะว่าจะดีแล้วนะคะ
มันก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องดีแล้วแบบทุกอย่างมันก็ดีไปหมด
อะไรจะดีขนาดนี้ถ้าเกิดดีกว่านี้นี่ก็นางฟ้าแล้วนะคะคุณแม่
เขายังไม่ตอบคำถามอะไรเราเลยอะโอ้โหตายแล้ว
ประเด็นของสกาววันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะพูดเลยว่าแซ่บพริกห้าเม็ดแน่นอน
กับประเด็นที่ว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ลูกหนี้จะคืนเงิน
สาธุสาธุ โอ้มันจะเป็นไปได้เหรอกาว
เราไม่ได้ต้องตรวจเจ้าหนี้นะเราตรวจว่าลูกหนี้เดือนไหนที่เสียสติโทรหาเจ้าหนี้แล้วคืนเงิน คืนเงินเออ พี่คะหนูอยากคืนเงินพี่ อย่าเรียกเขามีความพร้อม

เขามีความรับผิดชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าเงินที่เขาเอามาไปก่อเกิดงอกเงยให้เจริญรุ่งเรืองแล้ว
ก็ควรที่จะเอากลับมาคืนคนอื่น
ธุรกิจของพวกเขาก็จะยิ่งเจริญรุ่งเรือง

แล้วพอถึงเวลาพลาดหรือล้มเอ้ามายืมใหม่เรายังให้นะ
นี่คือความน่ารักเขาเรียกว่าเป็นลูกหนี้ที่น่ารักซื่อสัตว์วางแผนดี

สิจ๊ะนี่ไงล่ะพระพิ
ต่อมลูกหนี้นิดนึงเนาะ เออ ฮัลโหลสบายดี
ไหมเปล่าเปล่าแค่อยากฮัลโหล
อยากให้คุณมีความสุขโทรมาจะยืมเพิ่มไหม

เราเอาเราขอยืมเพิ่ม

โทรไปทำไมโทรผิดโทษทีโทษที
เพราะฉะนั้นวิธีการเดือนมีนาคมได้พระพิคเนธ
บอกว่าแม้ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ก็ตามจะได้เงิน
เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดเดือนมีนายืมเงินเข้าไป
ก็ไปก่อเกิดจนได้เงินเยอะ

ส่วนเขาที่เป็นเจ้าหนี้ก็กลายเป็นว่าให้เขาไป
หนี้ก็ได้ก่อเกิดเงินเอามาคืนเรา

ทั้งลูกหนี้ทั้งเจ้าหนี้ ใช่แต่สามัญสำนึกคุณต้องดีด้วยใช่ พอได้เงินมาแล้วต้องคืนเขานะ ถูกต้อง ถูกต้องเป็นช่วงเวลาดี
ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ประกอบกัน ถูกต้องเพราะว่าเจ้าหนี้ มีนาและเมษา
จะได้เงินคืนแสดงว่าลูกหนี้ต้องมีเงินคืน

ดงว่าดีทั้งคู่ดังนั้นผู้ที่เกิดเดือนมีนาและเมษา

อาจารย์แล้วมีของนำโชคไหมให้แบบเงินไหลมาเทมา

สิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลิติ
สิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลิติ
สิทธิสังคังกิจจังมะมะเงินทองไหลมาณชาลิติ
ศิวลีจะมหาลาพังพระวันตุเม
แล้วก็ไปบูชาองค์พระศิวรี
ถือไม้เท้าแบกล่มสะพายแบกกรดสะพายบาท
หรือว่ากาน้ำชาหรือว่าย่าม
ท่านสะพายตาลปัดได้ไหมคะ สะพายได้แบกแบก
แบกตลปัดแบกตลปัดได้นะฮะ
อันนี้ก็จะทำให้มีเงินทองมาก
ส่วนธุรกิจโต๊ะทำงานในเรื่องของห่วงจุ้ยที่ดี

ห่วงจุ้ยหลักคือมีห้าสอ
สอแรกก่อน สว่าง คือ

โต๊ะทำงานต้องอยู่ในช่วงเวลาอยู่ที่สว่าง

อย่าวางของเกะกะบนโต๊ะทำงาน

ไม่ใช่ชนจนเขียวกันไปเป็นต่างนานา
ไม่ใช่วางของเกะกะตามทางเดินไม่เอา

สะอาดทำให้มีชื่อเสียงที่ดี
ก็จะส่งผลให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง

สำคัญมากคือทรัพย์คือเสียง
เสียงคือทรัพย์เพราะฉะนั้นจัดวางกล่องดนตรี
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้

เป็นนี่ได้โทรทัศน์

ต้องวางมีมีเกร็ด
วางไว้ซ้ายมือของโต๊ะทำงาน

เราจะวางโทรทัศน์ทีวี

หรือว่าที่มุมห้อง
ซ้ายคือมังกรเขียว

เรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาบเข้ามา
อาจารย์คาทาเอ๊ะทำไมงานอีเวนต์เยอะ

ไปดูฮวงจุ้ยดูไพ่ยิปซีสารพัด
ดูโงเห้งอะไรไม่รู้นำทัวร์ด้วย

กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบนโต๊ะทำงาน
ไม่ได้อยู่ใช้เวลาเดินออกมาปุ๊บขายก่อนเลยขายทุกเช้าแล้วก็ตีกระดิ่งกุ้ง
กิ้งแล้วก็ออกจากบ้านมะม้าก็จะมาบอกว่าเอโชคดี
โชคดีเฮง หมาม้าเอรักหมาม้านะเนี่ยเสียงอะคือเงิน

ใช้งานเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้น

เสียงของคำอวยพรของลูกน้อง
ของเจ้านายของพ่อแม่

อ๋ออัดเป็นเสียง ดี

สว่างก็ต้องไม่มากไป

สะอาดก็ไม่ต้องโอ้โหเนี๊ยบจนเป็นโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องแบบสบายเลี้ยง สมดุลสมดุล

ไม่ทราบว่าอิจฉาเดือนมีนากับเมษาขนาดไหนคะ
เป็นไงล่ะนี่ทิพย์พริกห้าเม็ดแล้วนะจ
ถ้ายังหมั่นไส้ไม่พอไม่รู้ว่าเขาจะโชคดีอะไรอีกหรือเปล่า
นี่เราไปแซ่บกันต่อในช่วงหน้านะคะ
รับรองว่าซีดสุดกับประเด็นของอภิษ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับความรัก